เป็นที่ประทับใจค่ะสำหรับงานเลี้ยงต้อนรับสมาชิกหอการค้าทั่วประเทศในปีนี้
ทั้งการจัดแสดงเชิดสิงโตอย่างยิ่งใหญ่ การนำอาหารพื้นเมืองมาจัดซุ้มให้บริการแก่เหล่านักธุรกิจ
ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการโชว์ให้เห็นถึงศักยภาพของจังหวัดอุดรธานีค่ะ งานเลี้ยงต้อนรับสมาชิกหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สามสิบสาม
เริ่มขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาด้วยขบวนแห่เชิดสิงโตนำผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ประธานหอการค้าไทยและประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีเข้าสการะศาลปู่เจ้าปู่ย่า
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถือว่าเป็นศูนย์กลางรวมใจชาวอุดรธานีก่อนเริ่มการแสดงบนเวที
เพื่อสร้างความเพลิดเพลินให้กับเหล่านักธุรกิจรวม สองพัน คน พร้อมด้วยการนำอาหารขึ้นชื่อและของดีประจำจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มาจัดซุ้มให้บริการเพื่อประชาสัมพันธ์และแสดงถึงศักยภาพของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โดยได้ประเมินภาวะเศรษฐกิจไทยในปีนี้และปีหน้า ซึ่งจากผลการสำรวจความคิดเห็นของสมาชิกพบว่า
เศรษฐกิจไทยยังทรงตัวค่ะแต่จะเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวในปีหน้า
หลังภาครัฐได้ดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งส่งผลต่อการบริโภคและคาดหวังว่าจะเกิดการลงทุนตามมาในปีหน้า
ทำให้เกิดสภาพคล่อง โดยประเมินว่าเศรษฐกิจระดับภูมิภาคจะเริ่มฟื้นตัวในไตรมาสที่สอง
ขณะที่เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศจะเริ่มฟื้นตัวในไตรมาสที่ สาม หรือช่วงครึ่งหลังของปี
ทำให้เศรษฐกิจปีหน้ามีโอกาสเติบโตไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่ค่ะ ซึ่งในส่วนของจังหวัดอุดรธานีก็เตรียมความพร้อมในการจัดทำแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของจังหวัด
เช่นการขยายสนามบิน โครงการรถไฟทางคู่ให้สอดรับกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเดินไปสองขาขาหนึ่งเดินไปในเรื่องของการตามกระแสของเศรษฐกิจ
อีกขาหนึ่งเราก็กลับมาช่วยทางสังคมเนี่ยมันก็จะดึงกันไปล้อกันไปนะครับส่วนมากเราจะมองว่าเราไปทำขาหนึ่งเราทิ้งขาหนึ่งนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยจะสังเกตว่าหอการค้าเองเราก็พยายามจะผลักดันโครงการต่างๆเพื่อที่จะมาช่วยระดับฐานราก
ด้านนายอิสระว่องกุศลกิจประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเตรียมใช้เวทีสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศส่งสัญญาณไปยังสมาชิกหอการค้าให้มุ่งเน้นการนำนวัตกรรมมาเสริมสร้างความยั่งยืนในการทำธุรกิจและต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าจากปีที่ผ่านมาที่มุ่งเน้นการปรับความคิด

ตุ้นให้สมาชิกหอการค้าไทยให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการจัดทำโครงการต่างๆ เช่นโครงการหนึ่งหอการค้าหนึ่งสหกรณ์การเกษตร เพื่อสนับสนุนนโยบายของภาครัฐในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับฐานรากให้เติบโตอย่างยั่งยืน และสำหรับงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สามสิบสาม จะเริ่มขึ้นอย่างเป็น
ในวันพรุ่งนี้ค่ะ โดยจะมีรัฐมนตรีจากหลายกระทรวงเศรษฐกิจเข้าร่วมปาฐกถาและแสดงวิสัยทัศน์ให้กับเหล่านักธุรกิจ ณนิชาดอนสุวรรณข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดอุดรธานี ขอบคุณนะครับคุณณนิชาครับ